เป็นผู้หญิงอายุห้าสิบห้าปีคนนี้จะไม่ทำก็ไม่ได้
ทำพิธีเชิญตะเคียนขึ้นจากน้ำนะครับ
ที่คลองวังโป่งซับเปิบที่เพชรชบูรณ์ครับ
คือแม่ย่าตะเคียนมาเข้าฝันเนี่ยฮะ
เข้าฝันบอกว่าอยู่ตรงนี้มากว่าสี่ร้อยปีแล้ว

ตะเคียนความยาวสิบสามเมตรครับคุณผู้ชมครับ
เส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร
ถูกขุดพบในบริเวณที่หัวดินไร่ปลายนา
ของนายเงินยอดดีอายุห้าสิบแปดปี
อยู่ติดกับคลองวังโป่งซับเปิบนะครับ
อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์
นางทวีปขาวทองอายุห้าสิบห้าปีเล่าบอกว่า

บอกช่วยเอาขึ้นจากน้ำหน่อย
แล้วให้เอาไปไว้ที่วัดหนองทรายกลอยอำเภอบึงสามพัน
ซึ่งอยู่ห่างจากอำเภอวังโป่งไปประมาณห้าสิบกิโลเมตรครับ
เพื่อให้ชาวบ้านได้ไหว้ขอโชคลาภ
โดยแม่ย่าตะเคียนยังบอกอีกว่า
อยู่ตรงนี้มานานกว่าสี่ร้อยปีแล้ว
โดยกลางวันเนี่ยจะกลายเป็นปลาไหล่เผือก
ส่วนกลางคืนจะเป็นพญานาคแล้วก็อยากจะไปอยู่ที่อื่น
ซึ่งหลังจากทำพิธีบวงสวงขอเข้ามาแม่ย่าตะเคียนแล้วนะครับ

นำต้นตะเคียนนะครับเนี่ยฮะรถแบ็คโฮนี่แหละ
ขึ้นจากคลองแล้วก็ย้ายไปที่วัดครับ
ซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่ก็พากันจดจ้อง
ป้ายทะเบียนรถบรรทุกหกล้อคันนี้ฮะ
คุณผู้ชมลองดูแล้วกันนะครับที่เขาลำเลียงไปเนี่ย
ป้ายเลขทะเบียนอะไรนี่ถ่ายใกล้แล้วนะฮะ
จะมีโอ้โหเต็มเต็ม
พาไปที่วัดป่าสว่างธรรมอำเภอพิบูรณรักจังหวัดอุดรธานีนะคะ
คือตอนนี้เกาะคำชโนธปิดใช่ไหมคนก็เลยมาที่นี่กันค่ะ
ที่นี่เรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือวัดสิริพร
เพราะว่านักร้องหมอลำชื่อดังคุณสิริพรอำไพพงศ์

ตลอดทั้งวันเมื่อวานเนี่ยเห็นไหมคนคึกคักเลยนะคะ
ชาวบ้านไปไหว้ขอโชคลาภในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้นะคะ
แม่ค้าบอกว่าเลขดังเราก็ไปถามนะว่าเลขดังที่เนี่ย

แม่ค้าบอกว่า เก้า แปด แปด เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ขายดีหมดเกลี้ยงเลยอะ

ส่วนที่จังหวัดตราดนะฮะชวนกันไปที่บริเวณวังเจ้าแม่นาคีนะฮะ
ที่วัดเชิงวัดสะพานหินไปไหว้ขอโชคลาภจากรูปปั้นเจ้าพ่อนาคิน
กับเจ้าแม่นาคีนะฮะเป็นพญานาคเจ็ดเซียน
แล้วก็ไปขอเลขเด็ดกันจากก้านทูบเสี่ยงทายครับ
ชาวบ้านบอกว่าเดิมนะสารเจ้าแม่นาคีเป็นเพียงสารเล็กนะฮะ
แต่ว่ามีคนศรัทธาเยอะนะฮะแล้วก็มีคนดวงดีเยอะนะฮะ
แล้วก็เลยมีการสมทบทุนสร้างให้ใหญ่โตมากขึ้นนี่
เห็นกันไปเต็มแล้วนะฮะสำหรับการทูบเสี่ยงทาย
แล้วแต่ดวงแล้วขอให้คุณผู้ชมโชคดีแล้วกันครับ